มาดูดราม่าโรงพยาบาลกันหน่อยนะคะออกมาอีกแล้วค่ะ
เป็นดราม่าที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไลฟ์เฟซบุ๊คไว้บอกว่า
โรงพยาบาลรัฐแห่งนี้แถวย่านพญาไทยเนี่ยนะ
โอ้โหละเลยคนไข้ไล่แฟนเธอที่เจ็บหนักอะ

ไลฟ์นี่คือแบบพูดไปเนี่ยเสียงสะอื้นร้องไห้ไปด้วยเลยนะคะ
เป็นแฟนสาวของนายเอกรินตุ้งกูค่ะ
เธอไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า
แฟนเธอนายเอกรีเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้

แล้วโรงพยาบาลไล่เขากลับบ้านไม่ยอมรักษา
นายเอกรินบอกนะคะว่าตัวเองป่วย
คือเขามีอาชีพเป็นนักแสดงตัวประกอบหรือว่าสตันแมน
แล้วไม่สบายเพราะว่าเป็นกระดูกทับเส้นประสาท

แฟนสาวก็ต้องออกจากงานมาดูแล

ก็ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วย
ประกันสุขภาพก็อยู่ที่โรงพยาบาลที่อุดรธานีค่ะ
ต้องมีการจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลเพิ่มเติม
ตอนนี้ค้างค่าใช้จ่ายอยู่สี่ร้อยกว่าบาท ตอนนี้พี่ผมอยาก รักษานะแต่ว่าถ้าให้ไปโรงพยาบาลเดิมพี่ผมไม่ไปแล้วอะมันบั่นทอนจิตใจ
ซึ่งตอนแรกเขาไม่ได้บอกว่าคือโรงพยาบาลอะไร
แต่ว่าล่าสุดโรงพยาบาลออกมาชี้แจงเลย
พูดชื่อได้นะคะประกาศโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ
ชี้แจงเลยบอกว่าหนึ่งผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลสองครั้ง
ครั้งแรกคือ สิบหก ตุลาคม ผู้ป่วยปวดหลัง
แพทย์เอ็กซาเรย์ให้แล้วก็ให้ยาบรรเทาอาการ

พอผลเอ็กซาเรย์ออกมาไม่พบสิ่งผิดปกติก็เลยให้กลับบ้าน
ครั้งที่สองคือวันถัดมาเลยสิบเจ็ดตุลาคม
ยังปวดหลังอยู่เหมือนเดิมคุณหมอตรวจเพิ่ม
เติมทางห้องปฏิบัติการเห็นว่าผลปัสสาวะผิดปกติ
ค่าน้ำตาลในเลือดสูงมากในระดับที่อาจจะเป็นอันตราย
ก็เลยให้การรักษาด้วยการให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำ

ผู้ป่วยได้ถูกพักสังเกตการณ์ในห้องฉุกเฉิน แปด ชั่วโมง
ไม่พบอาการผิดปกติที่มีความเสี่ยง
ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการก็ดีขึ้น
หมอเลยให้ผู้ป่วยกลับไปพักฟื้นต่อที่บ้าน
และนัดตรวจติดตามอาการอีกครั้ง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
โรงพยาบาลยืนยันนะคะว่าให้การรักษาเนี่ยตามมาตรฐานวิชาชีพแล้ว
ตามความเร่งด่วนฉุกเฉินทางการแพทย์แล้ว

ในการรักษาเรื่องการรักษาด่วนฉุกเฉินเนี่ยนะ
จะใช้ความเห็นอกเห็นใจอย่างเดียวไม่ได้
แล้วก็ไม่ได้ทอดทิ้งตามที่ถูกกล่าวอ้างในคลิปด้วย
วันที่ผู้ป่วยมารับการรักษาเนี่ย
มีคนไข้อยู่ในห้องฉุกเฉินสามสิบรายค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีสามสิบคนไง
คือเจ้าหน้าที่ก็พยายามเต็มที่ที่จะดูแล
ลำดับอาการที่สาหัสที่สุดของผู้ป่วยแต่ละราย
เพื่อให้ทุกคนได้รักษาอย่างเท่าเทียมตามกำลังนะคะ
พอใครที่สิ้นสุดภาวะฉุกเฉินแล้วเนี่ย
ก็ต้องให้กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านอะ
ซึ่งหลังจากที่เขาไลฟ์เฟซบุ๊คกันเสร็จใช่ไหม
กลับไปถึงบ้านเขาก็มีการโพสต์อีกในเฟซบุ๊ค
เพื่อเรียรัยขอบริจาคเงินค่ารักษา
ที่บอกว่าต้องจ่ายค่ารักษาเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้

แล้วก็ไม่ได้มีการเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินจากผู้ป่วย
คือต้องบอกก่อนว่าในไลฟ์เฟซบุ๊กนี้เนี่ยนะคะ

คือมารักษาแล้วอะจริงคือพอบอกว่า

วิกฤตแล้วให้กลับไปรักษาตัวที่บ้าน

ไปอยู่หน้าห้องฉุกเฉินริมถนน

ไม่มีใครมาถามถ่ายว่าเป็นยังไงไหว

คือไม่มีเลยคือเหมือนเข็นไปทิ้งไว้
ริมถนนแบบนั้นแล้วก็ไม่มีใครสนใจอีก

เขาพูดว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าถ้ามาถามกันสักนิดนึงว่าแบบ

บอกว่าถ้ามาถามสักนิดนึงนะจะไม่อะไรเลย
แต่นี่คือเหมือนเอามากองทิ้งไว้แบบนั้นนะคะ
เธอก็ไลฟ์ไปก็ร้องไห้ไปนะ

ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าเอาเขาไปเข็นทิ้งเอาไว้นี่แหละ